เรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอกุมภาวะปีอุดรธานี
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนางชนลดาอุมระสาอายุสี่สิบหกปี
พร้อมด้วยนายมาโกอเล็กซ์มาตินอายุ หกสิบห้า ปี
ก็เป็นสามีภรรยากันนะ

ส่วนบ้านไม้สองชั้นอีกหลังนึงเป็นบ้านพัก

เขาก็มีการขังหมาเอาไว้ห้าตัว
ซึ่งนางชนระดาเขานำหลักฐานเป็นทั้งคลิป

แล้วถูกทำร้ายร่างกายจนเบ้าตาซ้ายโดนต่อยช้ำด้วยเนี่ย
นะอันนี้เขาก็บอกว่าฝั่งนั้นน่ะมาต่อย
โดยสาเหตุมาจากที่ว่านี่ก็หมาเขามีห้าตัว
คือสามีเนี่ยชอบพาหมาไปเดินเล่น

ตะเวนขี่รถพ่วงข้างแล้วเอาอาหารเนี่ยข้าวเนี่ยไปให้หมาจรจัดค่ะ
หมาจรจัดมันกินเสร็จปุ๊บไงมันก็ขี้ไง ใช่
แล้วมันก็จะมารวมกลุ่มกันเละเทะอะไรแบบนี้
ซึ่งคู่กรณีเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของบ้านอยู่ใกล้กัน
พยายามมาเตือนนะเฮ้ยไปให้อาหารที่อื่นสิ
คู่กรณีที่พูดถึงเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยเป็นรบพอคลินิกฟอกไต
แล้วผมอยู่เยื้องกับบ้านของเขาเนี่ยแล้วมีปัญหากับสามีเขามาตลอดเพราะอะไร
ชอบพาหมามาเดินเล่นแล้วไม่ยอมควบคุมให้หมามาขี้ในคลินิกเขาเนี่ยเคยเอาก้อน
หินคว่างปลาเพื่อไล่ไปก็ยอมรับนะ หนำซ้ำยังมาขี้พื้นที่ต่างๆตามตลาดนัดข้างบงข้างบ้านหลายครั้ง ค่ะ
มันก็จะมีกลิ่นเหม็นเขาว่าอย่างนั้นก็ต้องพยายามไล่ใช่ไหม
พร้อมบอกได้ว่าทะเลาะกับมาตินมาสี่ปีแล้ว
มีการทำร้ายร่างกายกันหนักสุดอะสี่ครั้ง โอ้เหรอคะ
เออในรอบสิบปีที่ผ่านมาค่ะนะฮะ
ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านต้องเข้าไปช่วยเจรจากลายเกลี่ยนะฮะ
แต่แหม่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังตกลงกันไม่ได้
นะฮะมาตินเองเขาบอกว่าทางด้านของอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่า
อ้าวมาตินเคยใช้ไม้ตีผมเหมือนกันนี่ อ่าฝั่งนั้นก็บอกว่าอ้าว
ก็มีการมาต่อยมาต่อยกันต่างฝ่ายต่างโดนทำร้าย
ก็เลยต่างฝ่ายต่างแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกายทั้งคู่
จนถึงวันนี้วันที่หนึ่งเนี่ยยังหาข้อยุติไม่ได้เออ
ต้องต้องคงพึ่งตำรวจแล้วมั้งว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้
ต้องหาคนมาช่วยคุยไก่เกลี่ยนะแต่เอาจริงนะ
สัตว์เลี้ยงของเราเรารักแต่คนอื่นไม่ได้รักด้วย ถู
แล้วที่สำคัญถ้าเกิดสมมุติจะพาหมาหรือสัตว์เลี้ยงหมาแมวอะไรออกไปเดินเล่น
คุณเตรียมไปเลยถุง ถุงแล้วคุณเก็บตามเลยคุณตามเก็บเลย ต้องเก็บ
นี่จะได้คือต้องรับผิดชอบด้วยกับสิ่งที่มันถ่ายออกมาจากสิ่งที่เราเลี้ยง
ใช่ค่ะ นะครับ